สีสันของการแข่งขันการแข่งขันเนี่ยคุณชนะโหมันมีหลากหลาย
แล้วมันมีเยอะมากเลยการแข่งขันทั้งกีฬาพื้นบ้านเอ่ย
หรือการแข่งขันอะไรที่มันแปลกแล้วมันทั้งสนุกสนานแล้วก็เป็นสีสันด้วย
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมการแข่งขันมาฝากคุณผู้ชม
แต่จะมีการแข่งขันอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่การแข่งขันแรก
บอกเลยว่าไม่เหมือนการแข่งขันชนิด

เพราะมันเป็นการแข่งขันนอนกรนนั่นเองล่ะครับ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ
การนอนกรนก็สามารถเป็นการแข่งขันได้
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
เสียงดังฟังชัดจริง
และนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขันนั่งกินนอนกรนกับคนสีเทพ
โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องแข่งกันนอนกรน
โดยทุกคนต้องโชว์ทักษะการนอนกรนบนแค่ไม้ไผ่
นอนกรนได้เสียงดังและกรนได้ยาวนานที่สุดก็รับรางวัลไปเลย
ตามไปก่อติดขอบสนามชมการแข่งขันมันกันหน่อยดีกว่า
บอกเลยว่าควายธรรมดาต้องหลบไป
เพราะข่าวนี้ถึงตาของควายเหล็ก
ที่จะออกมาท้าประลองความเร็วกันแล้วล่ะครับ

และที่เห็นนี่ก็คือภาพบรรยากาศการประลองความเร็ว
ของการแข่งขันรถไถนาทางเลน
ศึกควายเหล็กชิงแชมป์แห่งประเทศไทย
แต่ละทีมจัดรถไถนาคู่ใจ
มาแข่งขันกันแบบไม่มีใครยอมใคร
ฝีมือแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงล่ะครับ
เครื่องยนต์คงแต่งมาแบบแปดร้อยแรงหมา
เพราะซิ่งแรงแซงโค้งโครนกระจุย
ไม่ได้แคร์คนรอบข้างเลยทีเดียว
ไปต่อกับศึกการประลองความเร็วกันต่อ
งานนี้บอกเลยว่าลุ้นหนักมาก

ไม่เชื่อไปดูกันเลยครับ

บอกเลยว่าเร็วแรงทะลุฟาง

ภาพบรรยากาศของการแข่งขันล้อเลื่อนชาวเขา

เส้นทางการแข่งขันก็เรียกได้ว่า
เป็นเส้นทางที่ปราบเซียนมากมากงานนี้เนี่ย
ถึงจะเกิดอุบัติเหตุก็ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
เพราะผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเรียกได้ว่ามืออาชีพสุด
เตรียมตัวรับมือกันมาเป็นอย่างดี
บอกเลยว่าธรรมดาโลกไม่จำไปดูการแข่งขันสุดแปลกแหวกแนว
เรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในโลกเลยก็ว่าได้
ที่มีการจัดการแข่งขันแบบนี้ว่าแต่จะแข่งอะไร
ไปเชียร์พร้อมกันครับ
อย่าลืมกด
แพ้ลงกระทะแล้วเว้ยไป จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับถึงเส้นชัยแล้ว จะบอกว่า

เร็วก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะผู้เข้าแข่งขันก็คือเหล่าด้วงสาคูที่คอยกระดึบกระดึบเพื่อให้เข้าเส้นชัยกับการแข่งขันด้วงสาคูเรซซิ่ง โดยทางผู้จัดได้ลงมือสร้างโมเดลสนามแข่งแบบย่อส่วนแบ่งเป็นสี่เลนเมื่อด้วงครบทั้งสี่ตัวกรรมการได้เริ่มเป่านกหวีดส่งสัญญาณ
ให้ปล่อยด้วงเข้าสู่ลานประลองต้องบอกก่อนว่าการแข่งขันนี้ไม่ใช่การทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับเพราะการแข่งนี้สื่อให้เห็นว่าด้วงสาคูที่เลี้ยงมีความสมบูรณ์แข็งแรงหรือไม่
นอกจากนี้ยังเป็นการให้ดวงได้ออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนทุ่มสุดตัวกันจริงๆเห็นแล้วก็อยากจะไปลงแข่งบ้างเลยล่ะครับแม่
แล้วคุณผู้ชมอยากท้าประลองการแข่งขันแปลกๆที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแบบนี้กันบ้างไหมเอ่ย
โอ้แปลกนะคะคุณชนะคือโดยเฉพาะการแข่งขันด้วงด้วงฟอร์มูล่าวัน
คือมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะ

เออนั่งเออแล้วแล้วดูสิ

ผมว่านานกว่านั้น น่าจะเป็นวันได้

สนุกกันนะครับกับหลายชนิดการแข่งขันที่เรานำมาฝากกัน